มาดูเหตุการณ์อุกอาจนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ฟังดีตัวละครมันเยอะอยู่เหมือนกัน

ไอ้แฝดคู่นี้แหละเป็นคนเอาเรื่องเขาไปบอกแฟนเขาว่าเขาเฮ้ยมีกิ๊กอะไรหรือเปล่า
สุดท้ายนายชวนก็เลยเหมือนจะเป็นการว่าจ้างให้นายแมนไปก่อเหตุ
แต่ก่อนอื่นเลยไปดูคลิปก่อนฮะ
มึงไม่ต้องมาขอโทษกูมึงมึงไปฟังอะไรมา
กูไม่สนใจไอ้ชวนไหนไอ้ไอ้ชวนเพื่อนกูแล้วมัน

โอ้โหดูสิครับคุณผู้ชมฮะ
เนี่ยคนนี้ในแมนนะทีแรกเหมือนจะพูดดีนะ

ก็เดินออกจากบ้านมาโดยมีคุณแม่ออกมาด้วย

คุณแม่ถ่ายคลิปแล้วพยายามห้ามลูกอย่าเลยลูกอย่าเลย

สุดท้ายเนี่ยนายแมนเหมือนว่าจะเดินไป
ไปที่รถคันหนึ่งที่บอกว่ามีนายชวนรออยู่
จะให้แฝดโกมินโกมนไปเคลียร์หน่อย
ค่ะ ปรากฏ แมนเอาปืนมายิงครับ คนที่โดนยิงไปเนี่ย เนี่ย
คือตัวแฝดพี่ชื่อว่าโกมินทีแรกโกมินบาดเจ็บ
สาหัสนะฮะ และล่าสุดเสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ ครับ
โกมลแฝดน้องบาดเจ็บสาหัสเหมือนกันยังรักษาตัวอยู่ใน
ห้อง ไอ ซี ยู ปมเหตุมันเกิดจากอะไรคุณผู้ชมฮะเกิดจาก
ว่าในชวนกล่าวหาว่าสองฝาแฝดโกมินและโกมลเอา
เรื่องของเขาไปเป่าหูเมีย จนเมียเขาเข้าใจผิดว่าเฮ้ย
มีกิ๊กหรือเปล่าเนี่ยก็ทำให้ชวนกับเมียมีปัญหากัน คือ
จริงแล้วชวนแล้วก็โกมินโกมนเขาเป็นเพื่อนกันนะ แล้วดู
เหมือนกับว่าเพื่อนรู้ข้อมูลไงเพื่อนรู้ข้อมูลกันละกัน
แล้วชวนก็เลยเข้าใจผิดว่าเอ๊ะ
โกมินโกมนเอาเรื่องความลับของเขาไปบอกเมียเขาใช่ไหม
ใช่แล้วครับนายชวนเลยนายชวนก็เลยบอกให้นายแมนไปตามไอ้สองฝาแฝดมา

นายชวนนั่งรออยู่ในฟอร์จูเนอร์สีขาวครับ
ส่วนแมนถือปืนเข้าไปตามสองฝาแฝดที่บ้าน
ระหว่างเดินออกมาเดินออกมาจะไปหาในชวนที่รถนั้น
แล้วก็มีการยิงกันเกิดขึ้นประมาณเก้านัด
คุณผู้ชม เรื่องมันก็เป็นแบบนี้วันเกิดเหตุครับ ค่ะ
ทีมข่าวได้พูดคุยกับพี่เขยของฝาแฝดโกมินโกมล
พี่เขยของฝาแฝดให้ข้อมูลแบบนี้ว่าทั้งสองฝาแฝดเนี่ย
ก็มีเพื่อนก็คือในชวนนี่แหละสนิทกันด้วยนะ

แต่เรื่องราวเกิดขึ้นหลังจากที่ในชวนโกรธทั้งสองฝาแฝด
เอาความลับที่ปกปิดเมียเอาไว้เอาไปบอกหรือเปล่าไม่แน่ใจ
แล้วชวนก็เลยสงสัยว่าสองฝาแฝดเนี่ย
ไปบอกทำให้เมียเขาโกรธครับ

ครอบครัวของแฝดเชื่อว่าแม้ในคลิปเนี่ยจะไม่มีนายชวนปรากฏอยู่
แต่ก็ไอ้ชัวร์เนี่ยนั่งอยู่ในรถนี่แหละ
คือเขาคิดว่านะเพราะว่าจริงรถก็ฟิล์มดำมืด
ใช่ มันไม่ได้มีใครเห็นว่าจริงแล้วชวนอยู่ในรถคันนี้คันนี้จริงหรือเปล่า
แต่นายแมนก็บอกไงว่ามาหามาหาชวนหน่อยชวนนั่งรออยู่ในรถสีขาวเนี่ย
แล้วแมนก็พูดขึ้นมาด้วยว่ามามาเคลียร์มาเคลียร์กับพี่ชวน
ไปฟังเสียงพี่เขยของฝาแฝดหน่อยครับ
อ้นมันก็จากในคลิป แมนมันก็พูดว่าพี่ชวนเขาให้ผมมา
ผมก็ไม่รู้แต่ก่อนก่อนที่มันจะพูดคำนี้มันยิงปืนขึ้นฟ้าก่อน
อ้นมันก็เลยแบบว่าโมโหอะมึงเป็นรุ่นน้องอะ
เขาก็เลยเดินไปเขาก็คงคิดว่าเพื่อนในรถอาจจะเป็นชวนก็ได้อะไรอย่างนี้
คุณผู้ชมเพราะว่าตอนที่เกิดเหตุเราจะไม่เห็นเลยว่าชวนลงมาจากรถ

เออไม่รู้ว่าอยู่ในรถด้วยจริงหรือเปล่า
นี่ขนาดคนที่ยืนอยู่ติดกับรถนะเขาบอกยังมองไม่เห็นเลยฟิล์มมันดำ
แต่ทีนี้คุณผู้ชมทีมข่าวของเราเนี่ยได้เห็นหลักฐานชิ้นหนึ่งที่ครอบครัวของฝาแฝดเอามาให้ดูครับ

เป็นรองเท้าสีดำคู่นี้ คู่นี้

รองเท้าคู่นี้เนี่ยตอนแรกก็สงสัยอยู่เอ๊ะของใคร
ปรากฏว่าพอไปตรวจสอบเพิ่มเติมเคยเห็นในชวน

ใส่รองเท้าคู่นี้อยู่ครับ ก็เลย อ่า
ทำให้ครอบครัวมั่นใจว่าคืนวันเกิดเหตุเนี่ยนะถึงแม้ว่าจะไม่เห็นนายชวนในคลิปแต่นายชวนเดินทางมาที่เกิดเหตุด้วยครับ เนี่ยฮะ เออ ทางขวานั่นนะ นี่ไงรูปเนี้ยคุณเห็นไหม เออ
ล่าสุดครับตำรวจไปคุมตัวในแมนได้แล้วนะ
นายแมนคนยิงแฝดนี่แหละนายแมนชื่อเต็มคือ
นายพานุพงศ์สัพพนาครับอายุยี่สิบสามปี
แล้วดูหน้าเขาคุณผู้ชมฮะ ทำไมยิ้มแบบนั้นน่ะ โอ้โห
เหมือนจะเมาอะไรมาหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ก็คุมตัวมาสอบสวนที่สพพุทธมนตรครับค่ะตำรวจบอกสภาพนี้เมายาเลยนะ
พูดคุยไม่ค่อยรู้เรื่องแถมชี้หน้าด่าตำรวจระดับรองผู้กำกับด้วยว่า อืม
โห
ตำรวจด้วยว่าระวังนะตำรวจเดี๋ยวโดนยิงทิ้ง
ตำรวจต้องพยายามให้นายแมนเนี่ยแมนแมนใจเย็นๆแมนสงบสติอารมณ์ก่อน
ค่อยคุยก่อน นี่รองผู้กำกับนะ คือ
ใช่แล้วคือแปลว่าตอนที่พยายามจะสอบสวนจริงยังสอบสวนได้ไม่รู้ความทั้งหมดหรอก

เบื้องต้นครับตำรวจก็แจ้งข้อหาในแมนก็คือร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาครับ
เพราะอย่างที่บอกไปในวันก่อเหตุเนี่ยไม่ได้มีแค่นายแมนแล้วล่ะมีคนอื่นด้วย
แล้วก็มีข้อหาพกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตข้อหายิงปืนในที่สาธารณะ
ซึ่งนายแมนก็ยังเมายาไม่ได้สติครับ
ร่วมก่อเหตุในวันนั้นมีใครบ้างครับ

ครอบครัวนำศพมาทำพิธีรดน้ำศพที่สาราวัดสาร วัน ค่ะ

เป็นลมเลยคุณป้าเป็นลมเลยร่วงลงกับพื้นเลยคุณผู้ชมฮะ
เพราะทำใจไม่ได้ที่หลานชายก็คือนายโกมินจากไปแบบนี้ครับ
อีกคนนึงนะที่ต้องบีบหัวใจมากก็คือแม่
เพราะแม่เนาะเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเลยอะ
เดินตามไปถ่ายคลิปด้วยแล้วเห็นจังหวะที่ลูกชายโดนยิงด้วย
ขนาดแม่บอกแล้วนะลูกอย่าลูกใจเย็นลูกอย่ายิงลูกอย่ายิง
แต่กลายเป็นว่าคนที่เป็นแฝดพี่โกมินโดนยิงไปแล้วก็เสียชีวิตครับ
คุณแม่ของผู้เสียชีวิตบอกว่าตอนนี้ก็ดีใจนะที่ตำรวจจับตัวคนร้ายได้
ถึงแม้ว่าจะยังจับกลุ่มตัวมาได้ไม่ครบก็ตาม
ส่วนเหตุการณ์คืนนั้นคุณแม่ยอมรับว่า
ติดตาครับยังติดตาคุณแม่อยู่เลย
ลูกชายทั้งสองโกมินโกมนโดนยิงต่อหน้าเลย
ส่วนตัวเธอเนี่ยก็เกือบถูกนายแมนลั่นไกลใส่เหมือนกัน
โชคดีตอนนั้นปืนขัดลำกล้องครับ
นอกจากนี้คุณแม่มั่นใจว่าหนึ่งในผู้ร่วมขบวนการ

ชวนซึ่งเป็นเพื่อนรักของโกมินโกมลด้วยนะ
ที่มีปัญหาเข้าใจผิดกันมาก่อนหน้านี้นั่นเองครับ
หวังว่าโกมลซึ่งเป็นแฝดน้องจะรักษาหายโดยเร็วนะครับ